ท้ายคุณผู้ชมพาไปดูคลิปอุทาหรณ์เตือนใจคุณพ่อบ้าน
มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเขาพยายามที่จะกำจัดขยะหลังบ้าน
แต่แล้วเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นจะเป็นอย่างไรติดตามกันเลย
คุณสามารถออกมาโดนทั้งบอลที่แกรีปไม่๑๙๙๒
เผาบ้านเหรอคะหรืออะไร?
คือดูเนี่ยตอนแรกเขาโยนเขาก็ดูจะรู้นิดนึงนะว่ามันดูจะ
เกิดอะไรขึ้นเนอะ น่าจะไหม้น่าจะอะไรสักอย่าง
จุดไฟเผากองขยะที่สวนหลังบ้าน
ทำให้เกิดไฟลุกท่วมเผาสนามย่าวอดไปทั้งแถบค่ะ
เสี้ยวนาทีที่กองขยะเกิดระเบิดขึ้นเศษกระดาษปลิวว่อนไปทั่วบริเวณ
หญิงสาวคนถ่ายคลิปนะคะถึงกับร้องอุทานขึ้นด้วยความตกใจ
แล้วก็ถอยหลังหลบแรงระเบิด
เฟื่องว่าดูเหมือนเป็นการกระโดดหลบหนีด้วยซ้ำล่ะ ภาพขนาดนี้นะคะ ใช่
ก็ตะโกนคุยกับชายหนุ่มบอกให้รีบดับไฟแล้วก็โทรไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยดับเพลิงด่วนเลยค่ะ
ข้อความเตือนภัยไว้ว่าอย่าลองทำแบบนี้ที่บ้านโดยเด็ดขาด
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในประเทศเยอรมนีนะคะ
หลังจากพ่อบ้านต้องการที่จะกำจัดขยะ ก็กวาดเศษขยะ
มีทั้งกระดาษทิชชู่แล้วก็กิ่งไม้ค่ะมากองรวมกันไว้เตรียมที่จะเผา
จากนั้นก็โยนจุดไฟลงไปนะคะ โดยไม่ทันคาดคิดว่าขยะกองนี้คือเชื้อเพลิงขนาดย่อม
ที่มากพอจะทำให้เกิดแรงระเบิดได้ โชคดีค่ะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
แต่เห็นตอนหลังก็โหกระจายขนาดนั้นก็เป็นเราก็ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะคะ
ไฟจะไหม้บ้านเอานะ อืม นั่นน่ะสิ จริง ซึ่งหลังจากคลิปนี้เผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นคลิปไวรัลทันที
ยอดชมคลิปล่าสุดใน สี่แสนสามหมื่น ครั้งแล้ว คนเอาไปแชร์ต่อแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากนะคะ
ส่วนใหญ่ก็รู้สึกสะพรึงกลัวกับภาพที่เห็นค่ะ
ขณะที่บางส่วนก็บอกว่าอยากให้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
ถ้าคิดจะกำจัดขยะควรระมัดระวังเลือกใช้วิธีที่ถูกต้อง
แล้วก็อย่าละเลยหรือมองข้ามความปลอดภัยโดยเด็ดขาดนะคะ
เยอรมนีเขาก็น่าจะมีแบบว่าพวกแยกขยะแล้วเก็บขยะไปไว้ที่ที่มันควรจะอยู่ไหม

เขาคงจะตั้งใจพิเรนอะไรสักอย่างแล้วเพราะดูท่าเขาแล้วเนี่ยคือแบบเหมือนเตรียมอะ
เป็น mission บางอย่างแต่เอฟเฟกต์มันเกินความคาดหมายว่า อุ้ย ไม่ไหวแล้ว คืออย่าง